คุณผู้ชมไหนก็มาสายของกินแบบนี้แล้ว
เราลงใต้ไปกินพิซซ่ากันบ้างดีกว่านะคะ
แต่พิซซ่าร้านนี้ไม่ธรรมดา

เป็นการผสมผสานอย่างลงตัว
ระหว่างอิตาเลียนและญี่ปุ่น

นี่ค่ะพิซซ่าหน้าซูชิ
หรือว่าเรียกอีกชื่อคือพิษชิ

พิซซ่าหน้าซูชิอันนี้เข้าใจแล้ว

อันนี้มันจะออกไปในทางอื่นแล้ว

พิซชิก็พอได้แหละ
เป็นการผสมผสานคำสองคำ
คุณก็เข้าข้างเขาตลอด

เขาบอกว่ามีไอเดียสร้างสรรค์บันเจิดมาก
แล้วพิซซ่าก็มีหลายหน้าสาหร่ายญี่ปุ่น

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำด้วยใจวัตถุดิบชั้นเลิศ

คุณนาราวุฒิเทพีเจ้าของร้านนี่แหละ
พี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนร้านนี้ตั้งอยู่ที่เขาศก
ใช้ชื่อร้านว่าพิซซ่าเตาฟืนเขาศก
เคยทำพิซซ่าสายพันธุ์ไทย

ก็คือหน้ามันหรือเครื่องมันเนี่ยเป็นเหมือนกับเมนูไทย
เช่นพิซซ่าแกงเขียวหวาน

พิซซ่าบัวผุด

ค่ะทำไมอะ โอ้โห
ขาวชอบแบบเนียนคุณชอบใช่ไหม?

คือพอโควิดระบาดยังไงร้านก็ต้องปิดไง
ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการมาขาย
แบบว่าใช้รถฟู้ดทรัค
แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนเมนูหน่อย
เอาให้หน้ามันแปลกมากขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้า
แล้วก็ตั้งชื่อร้านใหม่นะคะ

ปรากฏว่าขายดิบขายดีมากจริง

เด็กนะเด็กเด็กก็ไม่เว้นหรอกคุณ

ชิ้นใหญ่แซวยันเด็กเลยอะเก่งแต่เด็กกับหมา โอ้โห
คุณชนะเนี่ยคุณอยู่เฉยดีกว่าดิฉันว่านะ
คุณดูเข้าไปไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ
แล้วต้องบอกว่ามันเป็นการกินที่แบบโอ้โหได้อรรถรส
คือเหมือนได้กินพิซซ่าอาหารอิตาเลียน
แล้วก็เหมือนได้กินอาหารญี่ปุ่นไปในตัว
คุณเลือกเอาเลยคุณอยากได้อะไรคุณชอบแบบไหน

ค่ะร้านนี้นะคะเขาขายทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
จะไปแวะที่โลตัสสาขาบ้านตาขุน

จะออกตลอดขายตามบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาศก
อำเภอพนมจนถึงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราชธานี

ก็ตะเวนกันไปเจ็ดวันนะคะ

คุณผู้ชมก็ลองติดตามดูเนี่ยค่ะเข้าไปในเฟซบุ๊ก
เชฟนุเขาศกได้เลยนะ

สุราชของกินแล้วก็ที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ